สวัสดีค่ะ มาติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ว่ากันว่านะคะบรรดาประเทศร่ำรวยทั้งหลาย
ได้กักวัคซีนไวรัสโคโรนาหรือวัคซีนโควิด สิบเก้า
ไว้เพียงกลุ่มเดียวปริมาณมากกว่าพันล้านโดสค่ะ
จนมีคำถามตามมานะคะว่านี่คือการผูกขาดใช่หรือไม่
คำตอบจะเป็นอย่างไรนะคะ มาไล่เรียงกันค่ะ
แต่แน่นอนว่าประโยคข้างต้นนะคะ
ได้เพิ่มความกังวลให้กับประเทศอื่นๆที่เหลือเรียบร้อยแล้วค่ะ
และอาจจะต้องถอยกลับไปอยู่ในจุดที่ต้องต่อสู้ดิ้นร
กับการเอาชนะโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเองต่อไปค่ะ
เอาละค่ะ กลับมาว่ากันต่อที่การผูกขาดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ
ประเทศร่ำรวยที่ว่านั้น รู้ไหมคะว่ามีประชากรรวมกันคิดเป็นสัดส่วนเพียงแค่ สิบสา
ของประชากรโลกทั้งหมดเท่านั้นค่ะ
แต่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลับผูกขาดการทำสัญญากับแคนดิเดตวัคซีนโควิด สิบเก้า
มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือปริมาณ ห้าพันสามร้อยสาม ล้านโดส
เพียงพอต่อประชาชนแค่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านคนเท่านั้นค่ะ
ที่ได้หยิบยกดีลธุรกิจของบริษัทเภสัชกรรม
หรือบริษัทยาและผู้ผลิตวัคซีนต่างๆทั่วโลกนะคะ
มาวิเคราะห์ และก็พบค่ะว่า
ปัจจุบันมีแคนดิเดตวัคซีนเพียง ห้า รายเท่านั้น
โดยมีกำลังการผลิตรวมกันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านโดส
จึงเป็นไปได้ว่ากำลังการผลิตวัคซีนไม่มีทางที่จะเพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งโลกค่ะ
แต่ก็เกือบ สอง ใน สาม หรือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกค่ะ
ที่จะไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนไปจนถึงอย่างน้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ค่ะ
และบริษัทยานะคะก็ต่างมุ่งไปสู่เส้นทางการสร้างกำไร
พร้อมกับเชิดชูประเทศร่ำรวยค่ะ
และใช่ค่ะแม้แต่สถานการณ์ที่หายนะที่สุดของโลกนะคะ
การถูกเชื้อโรคร้ายโจมตี แต่อำนาจของเงินก็บันดาลได้ทุกอย่างค่ะ
ซึ่งมีวัคซีนให้เลือกหลายราคาตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโดส
แต่ราคานี้นะคะ เฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
ส่วนประเทศอื่นๆ ราคาสูงถึง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทต่อโดสค่ะ
เรียกว่าไกลเกินเอื้อมสำหรับประชาชนในประเทศยากจนค่ะ
ซึ่งนี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของบริษัทยาที่ผลิตวัคซีนเท่านั้นนะคะ
แน่นอนว่าบริษัทอื่นๆก็ไม่ต่างกันค่ะ
ทำให้ออกแฟมนะคะและองค์กรอื่นๆทั่วโลก
รวมตัวส่งเสียงเรียกร้องวัคซีนประชาชนค่ะ
วัคซีนประชาชนคืออะไรนะคะ
วัคซีนประชาชนคือวัคซีนที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึง
และสามารถใช้ประโยชน์ได้โดยปราศจากค่าใช้จ่าย
และยังแจกจ่ายอย่างยุติธรรมบนพื้นฐานของความจำเป็นค่ะ
แต่วัคซีนประชาชนจะเป็นไปได้
นั่นก็ต่อเมื่อบริษัทยาทั้งหลายร่วมมือด้วยค่ะ
โดยมีการยินยอมให้นำวัคซีนไปผลิตได้ในวงกว้าง
และก็มีการแบ่งปันภูมิความรู้อย่างเสรีโดยปราศจากการจดสิทธิบัตรค่ะ
เพราะหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ
ทาง Oxfam แล้วก็องค์กรต่างๆทั่วโลกเนี่ย

ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดวัคซีนเก็งกำไรผ่านการประมูล
และประเทศที่จะได้ไปนะคะก็คือกลุ่มกระเป๋าหนักที่ยกป้ายราคาสูงที่สุดนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานอีกด้วยว่า
ดีลวัคซีนระหว่างประเทศก็ไม่มีความยุติธรรมอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะคะ สหราชอาณาจักรที่มีกำลังมากพอในการดีลบริษัทหลายๆแห่ง
ในการจัดหาวัคซีนให้กับประชาชนได้ถึง ห้า โดสต่อคน
ซึ่งแตกต่างจากบังกลาเทศค่ะ ที่จัดหาได้เพียงหนึ่งโดส
แต่หนึ่งโดสนั้นนะคะ ต่อประชาชนถึง เก้า คนค่ะ
และประเทศพัฒนาแล้วที่แสนร่ำรวยที่ทำสัญญาดีลวัคซีน ห้าพันสามร้อยสาม ล้านโดสนั้นมีใครบ้างนะคะ
ก็ตั้งแต่สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย ฮ่องกง มาเก๊า ญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ และอิสราเอล
ส่วนที่กำลังทำสัญญาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คืออินเดีย บังกลาเทศ จีน บราซิล อินโดนีเซีย และก็เม็กซิโกค่ะ
ทำให้เห็นชัดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจทั่วโลกจะสูญเสียถึง สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านล้านบาท
อาจอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านบาทค่ะ
เป็นเพียง ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนค่าใช้จ่ายโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเท่านั้น
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ